ทำไมเวลาพระราหู ย้ายเข้า ย้ายออก โยกไปก็โยกมา
ทุกคนต้องรีบเช็คดวงตัวเองด้วยค่ะหมอไก่
ก็เพราะว่าการย้ายราศีของพระราหูนะคะ จะส่งผลกระทบโดยตรงกับทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ
บางราศีนั้นดวงดีแต่ว่าบางราศีนั้นเตรียมตัวงานเข้าได้เลย
ได้สิจ๊ะราศีที่ดวงดีมีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีนะคะ
จะมีอยู่ด้วยกันสามราศีด้วยกันนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
ดวงดีมีโอกาสที่จะได้ลาภแบบไม่คาดฝันได้ลาภจากการเสี่ยงดวงนั่นเองค่ะ
อีกราศีหนึ่งนะคะก็คือชาวราศีธนูค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ลาภจากอาชีพเสริมค่ะ อยากอยู่เฉยเฉยแล้วได้เงินต้องทำยังไงคะ
คงมีแต่ชาวราศีกุมเท่านั้นแหละค่ะ
ที่มีโอกาสได้ลาภลอยได้ลาภแบบไม่คาดฝันไม่ทันได้ตั้งตัว
ไม่รู้ว่าฉันอิจฉา หรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหน
ให้เขาโชคดีบ้างเถอะสิริเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ดวงทั้งสามราศีเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเอาการน่าดูเลยค่ะ
คนจะดวงดี อยู่เฉยๆก็ดวงดีใช่ไหมคะ
ทุกคน